เอามาดูต่อกันที่เรื่องความรักฉบับวัยรุ่นสายแรปกันหน่อยดีกว่านะคะ

คือต้องบอกว่าความฮอตมันสูสีกันมากทั้งคู่
เพราะว่าฝ่ายชายเนี่ยเป็นขวัญใจของสาวแน่นอนนะ
ซึ่งโต้งบอกเลยว่าแฟนเขาสวยเขาห่วงนะจ๊ะ
ต้องคอยสอดส่องไม่กระพริบตาเลยทีเดียว
ว่านุ่มคนอื่นจะมาแอบขายขนมจีบด้วยล่ะค่ะ
เรามีวิธีรับมือยังไงกับ
แต่ผมมาก่อนมานานแล้วด้วยครับ

โอเคสบายใจแล้วโอเคตามนั้น หลายๆคนก็จะแบบเอ้ยแบบอิจฉาคู่เราแบบค่อนข้างแบบโชว์หวานทุกครั้งที่เจอกันอะไรอย่างเงี้ย
จริงแล้วก็นิดหน่อยครับเหมือนพยายามเหมือนเต็มนิดนึงก็

เขาแหละเนาะแฟนเขาสวย ขอบคุณค่ะ แซวเล่น